แต่ถ้าเป็นนักร้องหนุ่มคนนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเลยค่ะ

ที่บอกว่านักร้องหนุ่มคือเขาเสียงดีแล้วก็สุขภาพดีมาก เพลงฮิตพี่แจ้
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน

คุณผู้ชมค่ะแต่ดูพี่แจ้นะในวัยหกสิบสามปีแข็งแรงเหมือนเดิม
เพราะว่าพี่แจ้เขาจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่
พร้อมกับศิลปินรุ่นน้องเยอะแยะมากมาย

ก่อนหน้านี้ค่ะพี่แจ้เขาบอกนะว่าโอ้โห
แทบจะเอามือกายหน้าผากกันเลยทีเดียว

จนร้านเนี่ยต้องหยุดชะงักไป
พอกลับมาเปิดใหม่มันก็ยังไม่เต็มรูปแบบคุณผู้ชม
เพราะว่ามันยังเหลือโซนด้านในที่พี่แจ้เนี่ยเขาอยากจะเปิดให้บริการแฟนในช่วงกลางคืนด้วย
แต่ถึงยังไงพี่แจ้บอกไม่ท้อขอชูนิ้วก้อยท่าประจำตัวของเขา
บอกกับตัวเองให้สู้เพราะเชื่อว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะฟื้นกลับมาดีเหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
หลังจากนี้ก็พี่จะรีบกลับมาดูแลบ้านแสนรัก เพื่อที่จะเปิดกลางคืนให้ได้

สิบเจ็ด ก็คือฝ่าวิกงวิกฤตโควงโควิดก็ยังอยู่
โอ้โหฝากมาหมดเลย นานมากแล้ว
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ อยู่เรียบทางด่วนรามอินทรา ตอนนี้เปิดแล้วนะ
เคล็ดลับเสียงดีของพี่แจ้คืออะไรรู้ไหม
คือการดูแลสุขภาพควบคุมอาหารออกกำลังกาย
นี่แหละที่ทำให้พลอยเสียงไม่ดีเพราะพลอยไม่ควบคุมอาหารแล้วพลอยก็ไม่ออกกำลังกายด้วย
อันนี้พี่แจ้บอกเลยนะว่าต้องดูแลสุขภาพควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
ที่สำคัญคือพี่แจ้ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยเพราะกลัวว่ากล่องเสียงเขาจะพัง
คือเสียงเขามีมูลค่าไงคุณผู้ชมปกติเนี่ยนะพี่แจ้จะไม่รับงานร้องเพลงกลางคืนอยู่แล้ว
จะเก็บเสียงเพราะเอาไว้รอขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเอง
หรือไม่ก็รอร้องที่ร้านบ้านแสนรักของตัวเองเท่านั้นค่ะ
ต้องพยายามไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ไม่ไม่ไม่ดื่มน้ำเย็นเย็นมากๆเพราะเย็นมากนะ
กล่องเสียงเขาก็จะหนาวหดตัว หดตัวก็คือแสดง กำลังไม่เต็ม
จริงพี่ก็คิดถึงไทยรัฐทุกคนนะครับ เพราะว่ามันมีความผูกพันมา
ไปติดตามคอนเสิร์ตได้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะคะครับ
แฟนๆไทยรัฐไปด้วยนะครับ แล้วพี่แจ้แกก็เป็นแฟนไทยรัฐทีวีนะติด